คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อรักจากจังหวัดสมุทรสงครามจะได้รับทุนต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือก
กุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้โดยมีเวลาไขกุญแจแต่ละดอก
นั่นก็คือยี่สิบวินาทีเลือกไขให้ถูกภายในเวลาที่เรากำหนดซึ่งภายใน
ตู้โบนัสนั้นจะมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้ก็มีแต่ได้กับได้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะได้เฉลยข้อแรกจากเรื่อง
จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ตอนนี้พอโควิดเข้ามาของทะเลราคาก็ลงของก็หายาก
ไม่มีขึ้นเลยตั้งแต่ต้นปีนะ
มันจะลดลงลดลงลดลงมา
มันก็เลยทำให้แม่ค้าขายไม่ได้ของส่งไม่ออก

มา สิบเปอร์เซ็นต์

ข้อมูลของจังหวัดสมุทรสงคราม
ข้อมูลใดไม่ถูกต้อง

ถูก

ถูก
ข้อที่ถูกนะฮะมีอยู่ข้อเดียวนั่นก็คือ
ต้นจิกเลคือต้นไม้ประจำจังหวัด
จากจังหวัดสมุทรสงครามทำไปได้แล้วหนึ่งข้อ

พันบาทและได้รับกุญแจต่อชีวิต

ข้อต่อไปที่ผมจะเลือกเฉลยนะครับมาจากเรื่องโรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้วครับ
ผมก็ทำเขาก็ให้ค่าจ้างตังค์ที่ได้มาบางทีเอาก็เอาให้แม่
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
รัศมีบนตราสัญลักษณ์โรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้วมีทั้งหมดกี่แฉก

เพราะว่ารัศมีบนตราสัญลักษณ์โล
เทศบาลวัดป้อมแก้วมีทั้งหมดสิบเจ็ดแฉกครับพลาดไปหนึ่งข้อครอบครัวของ
พ่อรักนะครับจากจังหวัดสมุทรสงคราม
รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก เหลือเงินหมื่นและเงินแสนในข้อต่อไปเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยและลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องแกะปูครับ ครอบครัวต้องใช้ตังค์ก็ต้องกู้เขาอยากจะให้เขาหมดหนี้หมดสินอยากจะให้รักสบาย
จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ คือว่าทุกวันนี้เขาเหนื่อย ทั้งกลางคืนทั้งกลางวันไม่ได้มีเวลาพักผ่อนอยากจะให้เขาสบายไปมากกว่านี้ ชีวิตเขานะ โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือแกะปูม้านึ่งและนำไปป้อนให้กับสมาชิกในครอบครัวจำนวนสองตัวภายในเวลาสามนาทีป้าต้อยทำได้

สมุทรสงครามได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

เป็นสองดอก เหลืออีกหนึ่งข้อ

และเอาใจเชียร์กันนะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องบ้านของเรา ทุกวันนี้เลี้ยงลูกอย่างเดียวค่ะดูแลลูกลูกพิการ เขาอยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะต้องมีคนอยู่ด้วย เราก็ต้องดูแลเขาตลอด คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือหนังสือสำคัญหลัก

รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก ตอนนี้มีโบ
นัสหลังตู้รออยู่มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกด้วยกันกุญแจต่อชีวิตดอกแรก สมาชิกในครอบครัวจะเลือกใครขึ้นมาครับ พ่อรักครับ พ่อรักจะ เลือกสมาชิกในครอบครัวหรือว่าจะมาเพียงคนเดียวครับ กุญแจสองดอกนะครับมีเผมครับ คนเดียวครับ วลาดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีถ้า

ก็คือ หนึ่งหมื่น ห้าพันบาทครับ ดูสีนะ และโบนัสหลังตู้ที่สี่นี้ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทอยู่ที่นี่เองครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของพ่อลักษณ์นะครับจากจังหวัดสมุทรสงครามได้ทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม ขอบคุณพ่อรักมากและครอบครัวมากนะครับที่มาร่วมรายการถือว่ารายการของเราก็เป็นสะพานบุญแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับคุณผู้ชมครับใจเป็นนาย
กลายเป็นบ่าวตราบใดที่ใจเราท้อเราก็จะแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยด้วยซ้ำผมขอเป็น
กำลังใจให้กับนักสู้ทุกคนผ่านพ้น
นี้ไปให้ได้นะครับและขอฝากให้กำลังใจกับครอบครัวพ่อรักหัวหน้าครอบครัวที่สู้ไม่ถอยเพื่อครอบครัวที่เขารักกันคนละเล็กละน้อยขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับวันนี้ต้องขอ
พระคุณขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับคุณพระคุ้มครองครับ ครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้
นั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตแต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวพ่อรักว่าเขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชยามิชัยลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง ที่ผ่านมา ผมเคยท้อ ผมท้อผมก็ต้องทน ผมทนผมก็ต้องทำถ้าผมไม่ทำผมก็ไม่มีกินพอได้มาออกรายการเกม
ชีวิต ผมมีทางออก ผมไม่ได้แค่เงินทุนกลับไป ผมได้กำลังใจกลับ
ไปด้วย เวลาที่ผมรับจ้างไปออกเรือ ผมภาวนาขอให้ได้เยอะๆ ขอให้กลับบ้านมาขายดีๆ บางวัน ผมก็ได้มาแค่
สิบบาทหรือไม่ได้เลย เวลาลูกมาขอเงิน ผมก็ไม่มีจะให้เพราะวันนั้นผมได้มาน้อยผมจะต้องเอาเงินตรงนี้ เพื่อที่จะใช้จ่ายภายในหนึ่งวัน
แต่วันนี้ผมได้มารายการเกมต่อชีวิต ผมจะได้เงินทุนกลับไปใช้หนี้แบ่งเบาหนี้สินที่ผมมีอยู่ และได้เอาไปหมุนใช้ภายในครอบครัว
อยากให้กำลังใจกับทุกครอบครัวที่เผชิญปัญหาชีวิตอยู่ในขณะนี้ ขอให้สู้ไปกับผม ให้มองบวก บวกพลังใจให้ไปต่อเพื่อที่จะ